มาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะครับ
เพราะว่าหลานสาววัยสิบสี่ปีได้เข้าแจ้งความ
หลังจากถูกลุงลุงซึ่งพิการขาลีบออกอุบายให้หลานสาว
มาช่วยนวดแข้งนวดขาให้หน่อย
จากนั้นลุงก็ใช้กำลังกดร่างให้หลานนอนลงบนเตียง
แล้วจับถอดกางเกงแล้วใช้นิ้วสอดใส่
ในอวัยวะเพศของหลานสาวนะคุณ
แล้วก็บังคับให้หลานสาวใช้ปากสำเร็จความไคร้ให้ลุง

คือหลานสาววัยสิบสี่ปีซึ่งเป็นนักเรียนชั้นมหนึ่ง
ผู้ปกครองพาเข้าแจ้งความกับตำรวจสพชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ว่าถูกนายบีนามสมมุติอายุสี่สิบสามปีซึ่งเป็นลุงแท้
แล้วก็พิการขาลีบเดินไม่ได้กระทำชำราว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา
อุบายต่างที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ

ถูกบังคับให้ใช้ปากสำเร็จความไคร้ให้ลุงแล้ว
หลังเสร็จกิจนะผู้เป็นลุงได้ขู่ว่าจะฆ่าให้ตาย
หากนำเรื่องไปเล่าให้คนอื่นฟังนะครับ

ตัดสินใจบอกเรื่องราวทั้งหมดกับพี่สาว
ซึ่งก็เป็นหลานของตะลุงคนนี้อีกคนหนึ่ง
แล้วก็พากันมาแจ้งความนะครับ
เด็กหญิงเอผู้เสียหายเปิดเผยว่า
กำพร้าพ่อแม่มาตั้งแต่เกิด
แล้วก็รู้เพียงว่าแม่
เคยทำงานกับแม่ของนายบีคือลุงคนนี้
หลังจากคลอดแล้วนะฮะแม่ก็ได้นำเธอเนี่ยมาให้แม่ของนายบีเลี้ยงดูนะครับ
จนนับถือกันเป็นยายแท้แล้วก็นับถือนายบีเนี่ยเหมือนเป็นลุงแท้
ตนมีหน้าที่ทำความสะอาดบ้านแล้วก็ดูแลลุงคนนี้
พิการหลังประสบอุบัติเหตุตกจากที่สูง ผู้เป็นหลานก็ดูแลตลอดนะฮะ
แต่ลุงเป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วก็มักจะพกมีดติดตัวตลอด
ซึ่งเธอก็ถูกลุงคนนี้ทำร้ายร่างกายบ่อยครั้งลงโทษบ่อยครั้ง
ทีนี้ครับพอแจ้งความแล้วตำรวจก็ไปคุมตัวนายบีผู้เป็นลุงคนนี้มาสอบสวน
พร้อมแจ้งข้อหากระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปี
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาของตนและกระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามนะฮะก็ถือว่าเป็นความผิดหนักแล้วครับ
ผู้ต้องหาผู้เป็นลุงก็ให้การรับสาภาพตลอดทุกข้อกล่าวหา
ตำรวจก็ประสานไปยังเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่น
ในการที่จะต้องนำเด็กหญิงเอผู้เสียหายไปดูแลชั่วคราว
เนื่องจากยังเป็นผู้เยาว์และก็ยังอยู่อาศัยในครอบครัวเดียวกับผู้ต้องหา
เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยก็ต้องพาไปหมดแล้วนะฮะทั้งพี่น้องสองคนเนี่ยเนาะนะ
เพราะเขามาอาศัยอยู่ที่บ้านนี้นะครับก็ต้องดูแลจิตใจกันต่อไปนะฮะ